ฮอตกันบ้างสำหรับเทยาโรเจอร์นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
ทั้งงานในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นงานละครหรือว่างานโฆษณานะคะ
และก็ยังมีงานในต่างแดนที่อเมริกาอีกด้วยซึ่งเธอบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ
เพราะว่าเธอสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้อย่างลงตัวค่ะ
เรียกว่าเป็นคนที่ชีพจรลงเท้าสุดๆสำหรับนักแสดงสาวเทยาโรเจอร์
ที่ต้องบินลัดฟ้าไปมาระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา
เพื่อทำงานในวงการบันเทิงและดูแลครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเหนื่อยไม่น้อย
แต่ก็สนุกที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่อยู่ตลอด
โดยผลงานของเธอที่อเมริกานั้นก็ยังมีทั้งซีรีส์ไทยแบบและภาพยนตร์
เช่นเดียวกันกับที่ไทยก็มีละครและโฆษณาต่อคิวกันเพียบค่ะ
ถ่ายละครถ่ายหนังไปเรื่อยค่ะก็จะมีทั้งงานที่เมืองไทยแล้วก็เมืองนอก
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ก็โอเคค่ะ
ก็ถ่ายโฆษณาไปแล้วก็ช่วงเวลาที่มาถ่ายอะไรที่เมืองไทย
เราก็ต้องหยุดที่นู่นใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถอยู่สองประเทศได้พร้อมกัน
แล้วก็ถ่ายที่ให้เสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปที่อเมริกา
แล้วก็วางแผนต่อที่นู่นว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ชีวิตของเทย่ายังไงก็เหมือนที่นี่ก็บ้านที่นู่นก็บ้านใช่ไหมคะ
เราก็คงกลับไปกลับมาอย่างนี้เกือบทั้งชีวิตมั้งเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เทก็อยู่นี่คุณพ่อก็อยู่นู่น
เพื่อนก็อยู่ทั้งสองที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะงานของเทยาก็อยู่ทั้งสองประเทศก็คงกลับไปกลับมา
สำหรับเทย่ามันอยู่ที่งานมากกว่า ถ้าอยู่ที่เงินเงินที่เมืองนอกดีกว่าเมืองไทย
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เน้นเงินอยู่แล้วเราเน้นที่งานใช่ไหมคะ
และงานที่นี่เรารู้อยู่แล้วว่าคุณภาพดีนักแสดงก็เก่งแล้วก็
เราก็ได้เริ่มต้นที่นี่ก็อยากจะทำงานที่นี่ไปเรื่อยๆด้วย
มีปัญหาแค่ตรงแบบบางทีเราก็อยากจะรับงานที่เมืองนอกแต่เราต้องกลับมาที่นี่
หรือว่าเราอยากจะรับงานที่เมืองไทยแต่ timing มันไม่ได้เพราะว่าเรามีงานที่นู่นที่เรารับไว้อยู่แล้ว
มันก็จะแบบพลาดกันนิดนึงก็พยายามที่จะทำให้ งานทุกงานมันไปได้ราบลื่น